ต้องตามล่าสามีซึ่งเป็นทหารพรานปืนโหดค่ะ
คือเขากลับมาที่บ้านเจอเมียตกลงคุยกันไม่เคลียร์
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็เลยเอาอาวุธปืนเจาะยิงหัวเมียจนตาย
ยิงหัวแม่ยายจนตายแล้วก็ยิงหลานจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาหนีไปคุณผู้ชมขับรถหนีจนรถคว่ำ
แล้วก็เอาปืนไปจี้มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านอีก

เหตุการณ์มันเกิดเมื่อคืนเลยประมาณสี่ทุ่มกว่า

ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่บ้านหลังนี้เจอศพสองศพนะ
ศพแรกคือศพของแม่ยายนางเรียมศรีบางอายุห้าสิบแปดปี
โดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
อีกศพหนึ่งคือศพของภรรยานางสาวจุธามาศรีบางอายุ สามสิบแปด ปี
ทั้งสองศพเนี่ยโดนยิงที่หัวศพละสองนัดนะคะ
แล้วอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นหลานหลานสาวอายุสิบเจ็ดปี
น้องโดนยิงที่หัวไหล่ขวากับข้อมือขวา
กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมห้าปลอก
เจอกระสุนเก้ามมหนึ่งนัดตกอยู่
คนก่อเหตุเนี่ยคือสามีของคนตายนายพีรพัฒน์อ่อนชาติ
หรือว่านายแอนอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นทหารพรานสี่สิบเจ็ดปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่วัดสวนแก้วอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
หลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จนายแอนคนนี้เนี่ยนะ
ขับวีออสสีขาวขับหนีนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าตอนขับรถหนีเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพนี่
เกิดอุบัติเหตุคว่ำตกถนนอยู่แบบนี้ล้อชี้ฟ้าเลยค่ะ
หลังจากนั้นเขาขับรถต่อไม่ได้แล้ว
บังคับพาหนีไปด้วยครับสาเหตุในการก่อเหตุเนี่ย
มาจากความหึงหวงค่ะเพราะว่าตัวนายแอนเนี่ยนะ
กลับมาหาภรรยาที่บ้านแล้วทะเลาะกัน
สติหลุดฟิลขาดก็เอาอาวุธปืนเนี่ย
ยิงภรรยายิงแม่ยายยิงหลานสาว
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวประสานไปยังต้นสังกัดด้วยนะคะ

แล้วตำรวจต้องทำงานแบบระวังเลยค่ะ
เพราะว่าตัวนายแอนเขาเป็นทหารพราน

ขอให้ตำรวจตามจับตัวได้โดยเร็วนะคะ
นี่กะฆ่ายกครัวเลยนะเนี่ยฮะ